คนอาจจะเริ่มหิวท้องร้องแล้วก็เลยอยากจะถามหลายคนหน่อยดีกว่า

รับประทานบุฟเฟ่ระบุแบบนี้ แจ้งลูกค้าถึงร้านจะเป็นบุฟเฟ่ก็ทานแต่พอไหวพอค่ะ
อย่าฝืนทานจนอ้วกเลยสงสารแม่บ้านวันวันหนึ่งต้องคอยเก็บอ้วกตามพื้นทางเดิน
วันละหลายหลายรอบ บางคนไม่ไหวอ้วกที่พื้นทางเดิน
บางคนไหวก็อ้วกที่อ่างล้างหน้าวิ่งไปทัน
อ่างล้างหน้ายังพอพอจะรับได้บ้างแต่ตรงทางเดินไม่ไหวนะ
ระหว่างทางก็มีเยอะสงสารแม่บ้านเถอะค่ะ
ในขณะที่แอดมินกำลังพิมพ์อยู่ลูกค้าคนสวยใส่กระโปรงก็อ้วกโชว์หน้าร้านซะเลย
ปัดโธ่ วอเรียกแม่บ้านอย่างไว อวสานอาหารเย็น จะอิ่มอะไรขนาดนั้น น่ะ เออ มันคืออร่อยจนแบบว่าหยุดไม่ได้ต้องกินกินกินกิน จนอ้วกเลยเหรออืม ถ้าอิ่ม แล้วก็พอดีกว่าเนอะ เออ ค่ะ เนี่ยดูสิขณะตอนเขาโพสต์เนี่ยนะเขาก็ยังเห็น
แบบเหตุการณ์แบบนี้ก็ยัง เกิดขึ้นนะนะคะเอาล่ะทีมข่าวไขข้อข้องใจติดต่อไปยังแอดมินเพจของทาง ค่ะ
ร้านค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะร้านเห็นไหมเขาก็มีกฎมีระเบียบติดเอาไว้แจ้งลูกค้าที่มารับประทานบุฟเฟ่
กลัวปรับ๕๐๐นะนั่นแหละแล้วก็มีป้ายอันนี้ติดไว้อ้วกปรับ๕๐๐
ก็เป็นต้นเหตุไงทำให้ไม่กล้าอ้วกตรงนั้น คือต้องเดินไปอ้วกที่อื่น
แต่ผมเดาว่าน่าจะสั่งมาเยอะแล้วกลัวโดนปรับ ก็เลยกินกินกินจนจนอ้วกออกมาเนี่ยกลัวโดนปรับ
ใช่สุดท้ายไม่ได้อ้วกตรงนี้ด้วยเดินไปแอบอ้วกตามสถานที่ต่าง
ลานจอดรถก็มีห้องน้ำก็มี
ตามต้นไม้ที่ร้านปลูกไว้ก็มี

สุดท้ายร้านเองต้องโพสต์เฟซบุ๊กแจ้งลูกค้า

คือทางร้านเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ได้ตั้งกฎอะไรเยอะแยะนะคะ

อยากให้ลูกค้าเนี่ยทานแต่พอดี

แต่เท่าที่ดูดิฉันเห็นเมนูหลากหลายมากเลย

แต่ก็คือต้องสั่งให้รู้ตัวเองว่าทานได้ประมาณไหนด้วยนะคะ